ดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองขอนแก่นค่ะ
คนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์
ประกบรถจักรยานยนต์ของสาวร้านเสริมความงาม
ก่อนที่จะกระชากระเป๋าของเหยื่อแล้วหลบหนีไปค่ะ
ทางด้านของผู้เสียหายก็รถล้มจนบาดเจ็บด้วยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบสีและหมายเลขทะเบียนนี่แหละค่ะ
ประกบคู่รถจักรยานยนต์นางสาวเหมือนฝันปักกาเวลาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พนักงานร้านเสริมความงามในจังหวัดขอนแก่น
ก่อนจะกระชากระเป๋าที่ห้อยอยู่บริเวณแฮนด์รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นางสาวเหมือนฝันผู้เสียหายเขาเล่านะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยรุ่นสองคน

ขี่รถมาข้างๆค่ะเมื่อถึงที่เกิดเหตุขณะที่ชะลอรถเพื่อจะเข้าหอพัก
รู้สึกว่ามีคนมากระชากที่ข้อมือ
คนร้ายนั้นกระชากกระเป๋าถึง สาม ครั้งนะคะ จนทำให้รถเสียหลักแล้วก็ล้มลงจนบาดเจ็บ
ทรัพย์สินที่ได้ไปก็มีเงินสด สองพัน บาท สมาร์ทโฟน หนึ่ง เครื่อง
ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นก็เร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ